สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้พูดถึง

ก็ปรากฏว่ายังให้โคชโตยแล้วก็โค้ชโชค

อีกหนึ่งทวนาเมนต์รวมถึงได้ชาติที่
สี่ ในโทรเมนต์นี้แล้วก็คือคูราเซาตามที่เป็นข่าวนั่นแหละครับ
หลังจากโคชโตยรักษาการคุมทีมตั้งแต่ช่วงเอเชียนคลับมานะครับ
แล้วก็ต่อเนื่องถึงศึกชัยนะครับซึ่งคว้ารองแชมป์กลับมาได้
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นก็ประกาศแต่งตั้งให้โคชโตย
รวมถึงโค้ชโชคทำงานต่อเนื่องนะครับในฐานะผู้ฝึกสอนแล้วก็ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนตามลำดับ
ในรายการฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับต่อครับ
โดยพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมก็บอกนะครับว่า
จากผลงานในการแข่งขันเอเชียนคลับจนถึงชัยหน้าครับ
ทำให้สมาคมนั้นเชื่อมั่นในบุคลากรคนไทย
ถ้าเกิดว่าสมาคมสามารถดำเนินการในเรื่องของกฎระเบียบได้
ก็พร้อมที่จะสนับสนุนโค้ชโตยทำงานต่อไปครับ
ในไชน่าคัพก็ดีนะครับ
ก็นับว่าเป็นที่ยอมรับได้
ผมใจจริงอยากจะสนับสนุนโค้ชคนไทย
ทีมงานคนไทยให้ทำหน้าที่ตรงนี้ จึงได้มอบหมายหรือให้โค้ชโตยโค้ชโชคทำหน้าที่ตรงนี้ในในรายการชิงคัพที่ที่จะมีถึงนะครับ
ส่วนในรายการ ฟุตบอลโลก ต่อจากนี้เนี่ย
ถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ เราสามารถที่จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวกับกฎระเบียบ ต่างๆได้
ผมก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้โค้ชโต่ยทำหน้าที่ ตลอดไปครับ
ทางโคชโตยศิริศักดิ์นะครับก็บอกว่าเตรียมที่จะเช็คฟอร์มผู้เล่นในช่วงก่อนที่ศึกคิงส์คัพจะเริ่มขึ้น
แล้วก็ยอมรับเป็นงานหนักเพราะว่าแต่ละทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันโทรเมนต์นี้
แต่เป็นทีมที่แข็งแกร่งทั้งสิ้นแต่เมื่อได้รับการมอบหมายหน้าที่มาแล้วก็พร้อมจะทำแบบเต็มที่ครับ
ก็มันเป็นธรรมดาครับที่ที่เราต้องต้องรักษาแชมป์ไว้นะครับ
เพราะว่าคราวที่แล้วก็เราเราไปพลาดที่ไม่สามารถรักษาแชมป์ไม่ได้
แต่ว่าทีนี้มันก็เป็นการ พูดง่ายๆด้วยด้วยศักดิ์ศรีของของคนไทยนะครับนักเตะไทย
แล้วก็ ตัวผมเองแล้วก็ได้รับได้รับผิดชอบในส่วนนี้กับทีมงานก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
เพราะว่าได้คุยกับท่านนายกแล้วว่าจะทำหน้าที่ให้ให้มัน ออกมาดีที่สุดนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งชาตินะครับที่ยืนยันมาเรียบร้อยแล้วก็คือคูราเซาหรือว่ากูราเซานะครับ
ครั้งนี้ปัจจุบันนะครับทีมนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ แปดสิบสอง ของโลกแล้วก็อยู่ในโซนอเมริกากลางหรือว่าคอนคาเคฟโดยเป็นหมู่เกาะที่เป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์ส่วนใหญ่นักเตะเนี่ยก็ค้าแข้งนะครับในลีกของเนเธอร์แลนด์มาเล่นในอังกฤษก็เคยมีเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ธรรมดากับ FIFA Ranking ที่เขาอยู่สูงกว่าเราถึงแม้ว่าหลายคนจะไม่ได้คุ้นชื่อกันมากนักแต่ ด้วยฝีไม้ลายมือก็คงไม่ธรรมดาครับไม่งั้นคงไม่แข่งขันในโกลด์คัพรอบสุดท้ายได้นะครับดังนั้นสี่ทีม
เข้าร่วมการแข่งขันดูกันหน่อยนะครับก็จะมีไทยเจ้าภาพนะครับอันดับหนึ่งร้อยสิบสี่ของโลกเวียดนามอันดับเก้าสิบแปดอินเดียอันดับหนึ่งร้อยเอ็ดแล้วก็คูราเซานะครับอันดับที่แปดสิบสองโดยจะแข่งขันในรอบแรกประกบคู่นะครับ วันที่ห้ามิถุนายนแล้วก็คนชนะเนี่ยจะเข้ารอบชิงคนแพ้ชิงที่สามในวันที่แปดมิถุนายนส่วนการประกบคู่จับสลากเนี่ยก็เดี๋ยวรอยืนยันอีกครั้งนะครับ ไปดูการเปิดตัวกุน
กุนซือชาวเกาหลีใต้ก็บอกนะครับว่าเป็นความท้าทายที่สำคัญในชีวิตอาชีพโค้ชและเขาก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถพาทีมหนีจากโซนท้ายตารางกลับมามีลุ้นติดหัวตารางอีกครั้งหนึ่งได้
ส่วนคุณรณฤทธิ์ซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสรบอกนะครับว่าสาเหตุที่เลือกกุนซือคนนี้เป็นเพราะว่า มีความเฉียบขาดแล้วก็มีสไตล์ที่น่าจะเข้ากับทีมได้แต่ก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายในตอนนี้ขอเพียงแค่ให้โค้ชทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเท่านั้นครับ